ส่วนเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะคะที่หาดอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
เกิดเหตุการณ์กลุ่มสุนัขจรจัดไปรุมกัดน้องเอมมี่
เป็นเด็กชาวฟินแลนด์นะคะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะที่มาเที่ยวกับครอบครัวนี้นะคะ
ได้รับบาดเจ็บคือตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ในช่วงนั้นน้องกำลังเล่นน้ำอยู่เลยนะคะ
ล่าสุดนายแพทย์สุนทรฟองฟุ้งรักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลกระบี่
น้องเอมมี่เนี่ยเด็กชาวฟินแลนด์อาการก็เริ่มดีขึ้นนะ
หลังจากได้พักผ่านไปแล้วหนึ่งคืนก็คือเมื่อคืนนี้
แต่ว่าแพทย์บอกว่าอยากจะให้นอนรอดูอาการอีกสักหน่อย
สักสองสามวันนะคะดูว่าติดเชื้อหรือเปล่านี่นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือหาดอ่าวนางไปเจอว่าจุดนี้ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่มาเล่น
ที่มาเที่ยวจุดนี้จะมาลักษณะของครอบครัวนะคะ
จะเห็นเด็กเล็กออกมาเล่นน้ำทะเลกันเป็นจำนวนมาก
แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างที่ทีมข่าวไปสังเกตเห็นคือ
มีกลุ่มสุนัขจรจัดเดินทั่วหาดอยู่เหมือนกัน
นายสารวุฒิสังทองอายุสามสิบปีนะคะ

ที่มีสุนัขจรจัดไปกัดน้องเอมมี่เด็กฟินแลนด์ห้าขวบเนี่ย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุก็เห็นน้องคนนี้นั่งเล่นน้ำอยู่ชายหาด
แต่ไม่ห่างออกไปเนี่ยเห็นเหตุการณ์ว่ามีฝูงสุนัขประมาณ สี่ถึงห้า ตัว
เขารุมกัดกันเองก่อนนะเขารุมกัดกันเองก่อน
จากนั้นต่อมาได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวต่างชาติ
คาดว่าน่าจะเป็นพ่อของเด็กตะโกนเสียงดังเลย
ก็เลยหันไปดูก็เจอว่าฝูงสุนัขกำลังรุมกัดเด็กคนนั้นแหละ
ที่ตัวเองเห็นตอนแรกเล่นอยู่ในน้ำจนเด็กล้มลง
ต่อมามีนักท่องเที่ยวคนอื่นซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงเข้าไปช่วย
และเอาตัวน้องเอมมี่ออกมาได้นะคะ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวของน้องเอมมี่นะคะ
ใช้เวลาพูดคุยประมาณสามสิบนาที
ซึ่งขณะนี้ทางจังหวัดประสานกับทางโรงพยาบาลบอก
ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะให้ความสะดวกเต็มที่เลยนะคะ

ส่วนปัญหาสุนัขจรจัดที่อ่าวนางที่ทีมข่าวไปเห็นเนี่ย
ว่ามีอยู่เหมือนกันประมาณหนึ่ง
ยืนยันว่าที่ผ่านมาทางจังหวัดให้ความสำคัญ
เกี่ยวกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะคะ
เพราะว่าเมืองกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศเหมือนกัน
ตอนนี้ก็เลยได้สั่งให้ประสุทธิ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่รับผิดชอบเนี่ย
เริ่มดำเนินการเกี่ยวกับสุนัขจรจัดตั้งแต่วันนี้เลยนะ
วันนี้เป็นต้นไปให้ไปดูเลยว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ
ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นท่านผู้ว่าบอกว่าก็ยอมรับนะ

ต่อไปจะต้องมีมาตรการในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกก่อนหน้านี้นะคะ
การป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเราก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของโจรผู้ร้ายเนาะ ค่ะ
ใครจะไปรู้ล่ะว่าจะมีปัญหาเพิ่มขึ้น

ใช่ยิ่งกะบี่นี่โอ้โหเป็นเมืองท่องเที่ยวด้วยนะคะ